เขาบอกว่าช่วงนี้ต้องรีบไปสักการะกันนะครับ
อ้าวไปกันเลย น้ำขึ้น ทำไมต้องรีบล่ะคะคุณ ให้รีบไป
นี่เรื่องจริงเพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่กำลังจะถูกน้ำเนี่ยนะ
เป็นยังไงขึ้นปุ๊บมองไม่เห็นเลย
ก็คือน้ำจะท่วมทับไปเลย แปลว่าตอนนี้ต้องรีบไป ถูกต้อง
ก็เพราะว่านี่คือพระธาตุกลางน้ำครับน้องใบตองคุณชิสา
หรือพระธาตุล่าหนองชุมชนวัดธาตุ

ใช่แล้วล่ะครับปกติจะเห็นเยอะกว่านี้ไง
คุณผู้ชมฮะพุทธศาสนิกชนชาวไทยและลาวนะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวนะแห่ไปสักการะและห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำ
ตอนนี้โผล่พ้นน้ำไม่ถึงเมตรแล้วนะ
เดี๋ยวจะถูกน้ำโขงเนี่ยนะท่วมไปเลยนะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำขึ้นฮะคือจุดนี้มีเรื่องเล่า
แล้วก็มีตำนงตำนานอะไรก็ว่ากันไป
และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาใช้ในการประกอบพิธีลอยอังคารเท่าอาทิหลวงพ่อคูณ
และนกหัสดีลิงที่นำมาลอยในแม่น้ำโขง
แล้วก็เป็นจุดที่เขาว่ากันว่าสัมผัสได้ถึงพญานาค
ทางอีสานนะยิ่งจังหวัดที่ติดกับลุ่มน้ำโขง เขามีความเชื่อเรื่องนี้
เขาบอกว่าตอนนี้คึกคักทั้งวันเพราะนักท่องเที่ยวรู้ไง
ว่าใกล้แล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นต้องรีบเช่าเรือลงไป
แล้วเขาบอกอย่างนี้ล่าสุดเนี่ยระดับน้ำโขงอะ
มีระดับอยู่ที่สัก สามจุดเก้าสาม เมตร
คือมันเกือบจะปิ่มที่สี่เมตร
คือมันเพิ่มขึ้นมาอีกความสูงนะ

คือมันต่ำกว่าตลิ่งอยู่ แปดจุดสองเจ็ด เมตรไง
คือมันมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นด้วย
ก็ทำให้นักท่องเที่ยวเขารู้ทางแล้วแบบนี้

น้ำขึ้นมันจะไม่ทันครับน้องใบตอง อืมใช่
ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบทำในช่วงนี้แหละ
คือถ้าไม่ได้ไปช่วงนี้คุณต้องรออีกทีนู้น

อาจจะไม่ถึงปีหน้าเท่าไหร่อาจจะช่วงปลายปีหน้าหนาวไง

ช่วงน้ำลดช่วงนั้นเลยมันอาจจะอีกหลายเดือนอยู่
น้ำขึ้นให้รีบตัก นะคะน้ำลดต่อผุด ใช่ ใช่
น้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
คุณมาถูกหมดเลยอะผมเข้าไม่ถูกแล้วอย่างนี้
เราทบทวนสุภาษิตเรา

คือคุณจะรอเข้าอะไรเข้ามุก
จะดูสิว่ามันจะขัดเขาตรงไหนได้บ้าง

เออขอนิดนึงทบทวนตัวเองว่าใช่หรือเปล่า